มาดูเหตุการณ์ที่นครปฐมกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ก็ชนไก่กันค่ะแล้วก็มีการยิงกันจนเสียชีวิตค่ะ

อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุ
ก็ชุนละมุนกันล่ะค่ะกลางสังเวียนไก่ชน
เพราะว่าชกต่อยกันอุตลุดหลังจากที่มีการรู้ผลแพ้ชนะไก่ชนคู่หนึ่ง
ครับ นะคะนายเบนเนี่ยปรากฏว่านายเบนเนี่ย
ยิงปืนใส่นายพิรุณ จนล้มคว่ำแล้วก็แยกย้ายกันหนีไป
นี่คือภาพเมื่อตอนหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้
ซึ่งพอตำรวจไปตรวจสอบบ่อนไก่นี้นะคะ
อยู่ที่ตำบลดอนพุษาที่ดอนตูมนครปฐม
คนที่โดนยิงนะคะคือนายพิรุณยศเครือ
ถูกยิงที่หัวไหล่เอวแล้วก็ขาหนีบสามแห่ง
แล้วสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายเบน
หลังก่อเหตุก็หลบหนีไป
ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ยค่ะทราบว่ากลุ่มของในเบนเนี่ย
เอาไก่ชนชื่อว่าเจ้าเสือเตี้ย
มาตีกันกับไก่ชนชื่อว่าเพชรเอกของนายพิรุณ
คือทั้งสองคนเนี่ยทั้งสองทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ชนไก่กันนั่นเองนะคะ
วางเดิมพันเอาไว้หนึ่งแสนบาท
ซึ่งปรากฏว่าไอ้ไก่สองตัวนี้มันก็ตีกันอย่างดุเดือด
แล้วสุดท้ายเนี่ยไก่ของนายพิรุณเป็นฝ่ายชนะค่ะ
พอไก่นายพิรุณเป็นฝ่ายชนะเซียนไก่อีกฝั่งนึงเนี่ยก็ไม่พอใจ
บุกลงมากลางสังเวียนอย่างที่เราเห็นในภาพตอนต้นเนี่ยค่ะ
ตะลุมบอลมาลุมมาตุ้มกันกับอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะนายเบนนายเบนนี่เสื้อฟ้านะคะ
ก็ชักปืนยิงขึ้นฟ้าหนึ่งครั้ง
แล้วก็หันกระบอกปืนยิงรัวใส่นายพิรุณค่ะ
ก็คือฝ่ายแพ้ก็ยิงฝ่ายชนะ

ซึ่งนายโสยศเครือค่ะท่านนี้เป็นพ่อของผู้ตายนะคะ
ก็ให้ปากคำบอกว่าคือยังไม่ทันได้เงินเดินพัน
ก็เกิดการตะลุมบอลกันแล้วก็มีการยิงปืน
ซึ่งไม่เคยรู้จักกับอีกฝ่ายหนึ่งมาก่อนเลย
ลูกชายเป็นสาวหลักของครอบครัวด้วย
อยากให้ตำรวจ จับกลุ่มผู้ก่อเหตุ มาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ ชนะใกล้ ชนะ

ที่ได้รู้ก็คือว่าเมื่อวานเนี่ย ชนะ ใกล้ชนะ พอใกล้ชนะ
พอใกล้ชนะยังไม่ทันได้เงินเดิมพัน
ก็เกิด ชุลมุนครับ
ชุลมุน ตีต่อยกันก่อนที่จะใช้เป็นอาวุธปืนที่หลัง
ต่างคนต่างมีไก่ มาตามเพื่อน

เป็นกลุ่ม กลุ่มต่อกลุ่มมาเจอกัน แต่จริงๆแล้วไม่รู้จักกันมาก่อน
ครับบอกไม่ถูกเลยครับว่า ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง
เพราะแกเป็นเสาหลักของครอบครัว คนตายครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่ทำไงบ้าง เอ่อ ดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
ให้ได้อะครับ นี่แหละค่ะก็ฝ่ายที่แพ้ก่อเหตุยิงฝ่ายที่ชนะนะคะ
คือเรื่องนี้ค่ะประหลัดอาวุโสอำเภอดอนตูมบอกว่า
บ่อนที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเพิ่งจะต่อใบอนุญาตนะคุณกาย
แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยทางอำเภอเขาบอกเดี๋ยวจะเรียกคืนใบอนุญาตละ
นะคะส่วนทางคดีเนี่ยในเบนผู้ก่อเหตุมีข้อมูลว่าเป็นลูกชายของ
ราชการส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อใดนะคะ
ทางตำรวจสพดอนตูมเมื่อเช้าก็ขอสารออกหมายจับในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตตอนนี้กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัว
นี่เป็นเบาะแสล่าสุดค่ะและเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อตอนบ่ายๆคุณอนุทินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกับคุณชาดา
ไทยเศรษฐรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยกับผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปที่บ่อนไก่แห่งนี้เลยค่ะ
นะคะซึ่งคุณอนุทินเนี่ยบอกว่า ไม่ได้มาจับผิดเรื่องบ่อนการพนันนะ
แต่ว่ามากำชับการปราบปรามกระทำความผู้กระทำความผิดที่มีอาวุธปืน
เขากำลังกำลังดูเรื่องคนพกพาอาวุธปืน อ่า กวาดล้างเรื่องอาวุธปืนเรื่องอะไร
ใช่ค่ะแล้วก็บอกรู้มาว่าผู้ก่อเหตุกับผู้ตายก็มีเรื่องส่วนตัวกันมาก่อน
แล้วมาใช้สนามชนไก่นี่แหละเป็นเดิมพันธุ์
จึงเกิดการทะเลาะวิวาสแล้วก็ไปเอาปืนที่ซุกซ่อนเอาไว้ที่ตะกร้า
ให้น้ำไก่มายิงผู้เสียชีวิตค่ะ

ไม่ให้อยู่ในมือของผู้ที่ไม่มี อำนาจในทางการเป็นเจ้าพนักงานให้มากที่สุด
เนี่ยค่ะเพราะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่ความสูญเสียเกิดขึ้นจากมีการพกอาวุธปืนใช่ไหมคะ
การชนไก่ถือเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
แต่ว่าตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตให้เล่นพนันชนไก่ของสนามชนไก่นี้แล้ว
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ครับนะคุณผู้ชมครับบ่ายสามที่ผ่านมาครับมีรายงานนะฮะว่าทางตำรวจครับระดมตรวจค้นบ้านของนายเบนเนี่ยนะฮะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมอย่างที่ทราบครับนายเบนนั้นก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลนครปฐมนะครับจากการไปตรวจค้นเนี่ย นะครับบ้านคือเป็นลักษณะคือเป็นบ้านเดี่ยวครับสองชั้นอยู่ริมถนนนะครับข้างใน
มีหมาอยู่แล้วก็ข้างในนี้นะครับคือเขาบอกว่าตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยที่คือตัวเองคุณผู้ชมเนี่ยก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ด้วยที่บ้านนะฮะติดไว้ชัดเจนพ่อแม่อยู่ในบ้านเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามว่าในเบนกลับบ้านไหมมีการติดต่อมาหรือไม่อย่างไรแม่ของในเบนก็บอกว่าไม่ทราบจริงแล้วก็ขอ